ส่วนตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวัน
และจำนวนเราเห็นเราก็ตกอกตกใจมาสรุปจำนวนกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหกรายด้วยกันค่ะ และสี่รายเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้สามรายค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพบผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งร้อยหกรายนะคะ
เป็นกลุ่มใดบ้างก็คือเป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
กลุ่มที่ไปที่สนามมวยมากลุ่มสถานบันเทิง
กลุ่มที่รวมตัวกันทำพิธีทางศาสนาและก็มีกลุ่มผู้ป่วยใหม่ด้วยนะคะ
ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์สี่รายที่ติดไวรัสโคโรนาด้วยนะคะ
สาเหตุก็เพราะว่ามีหนึ่งในผู้ป่วยเนี่ยไปทำการตรวจขอตรวจจากอาการที่มันลักษณะคล้ายๆ
โควิดสิบเก้านี่แหละก็คืออาการเจ็บคอแต่ไม่ได้บอกแพทย์ค่ะ
ไม่ได้บอกทีมพยาบาลว่าตัวเองไปสนามมวยมา
เลยทำให้ทีมแพทย์กับทีมพยาบาลไม่ได้ป้องกันตัวจนทำให้ติดโควิด
นอกจากนี้ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เพิ่มสามรายนะคะรายแรกเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบปี
เป็นพนักงานรถทัวร์ เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ
รายที่สองอายุเจ็ดสิบเก้าปีมีประวัติไปที่สนามมวย
รายที่สามเป็นชายอายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้จัดการชุดรักษาความปลอดภัย
สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ทำให้ขณะนี้นะคะ
ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วกลับบ้านแล้วมีห้าสิบสี่ราย
ทีมทีมแพทย์ของไทยก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
รักษาในโรงพยาบาลตอนนี้ เจ็ดร้อยหกสิบหก รายเสียชีวิตสะสม สี่ ราย
รวมตอนนี้ผู้ป่วยทั้งหมดในประเทศนะคะ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
กระทรวงสาธารณสุขนะคะระบุด้วยว่าสาเหตุตัวเลขของผู้ป่วยยืนยันในประเทศไทย
ที่ประมาณห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นและตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย
ส่วนหนึ่งมาจากการปรับแผนนับยอดผู้ป่วยค่ะจากเดิมต้องยืนยันสองแล็บ
ถึงจะยืนยันออกมาเป็นผู้ป่วยช่วงแรกแรกอาจเจอสามสิบสามสิบห้าสามสิบสาม
แต่หลังจากนั้นทีมแพทย์บอกว่าลงความเห็นกันว่า
แลบเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะประกาศว่าคุณติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
ทำให้ตัวเลขช่วงหลังประมาณสี่วันหลังมานี้ค่อนข้างเยอะนะคะ